เชียงรายหนาวมากแต่ว่าหนาวไปกว่านั้นก็ต้องข่าวนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ไทยรัฐออนไลน์เปิดประเด็นค่ะนะคะ
กับข่าวที่บอกว่านางเอกดังแต่ไม่ได้บอกชื่อย่องเงียบไปฝากคลันนะคะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
มีรายละเอียดแล้วก็มีคนเดากันมากมายค่ะแล้วก็
ไม่ต้องรอให้เฉลยนะคะเพราะว่าชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์นะคะว่าเป็นแมทหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าโอ้โหเขียนออกมาเหมือนจะเป็นแมทค่ะ
ซึ่งลามไปถึงไอจีของคุณสงกรานด้วยนะคะ

เป็นรูปต้นไม้คือจริงเขาทำร้านอาหารอยู่เขาใหญ่
แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นบอกว่าติดแล้วครับผม
คนดันไปมโนบอกว่าติดนี้คือลูกหรือเปล่า
และคนที่ออกมาสยบข่าวนี้นั่นก็คือแม่นีค่ะนะคะ

คุณผู้ชมแต่ว่าที่โพสต์ที่โพสต์ข้อความน่ะ
ดันไปลงที่เขาใหญ่ไง เช็คอินอยู่ตรงเขาใหญ่
ก็เลยงงว่าเป็นยังไงนะคะซึ่งก็บอกเลยว่าลูกของดิฉัน
ยังไม่มีสามีนะคะกรุณาเคารพสิทธิ์กันบ้าง
ไม่ใช่เป็นบุคคลสาธารณะแล้วจะมาพูดปากไว

เป็นหมาเห่าใบตองแห้งกันนะคะถ้ามีหลักฐานหรือใด
เอามายืนยันที่ดิฉันได้เลยลูกดิฉันเป็นอย่างว่าจริง
ดิฉันไม่ไว้หน้าเช่นกันนะคะจะมาพูดขอขอใช้คำตามคุณแม่นะคะ
จะมาพูดหมาและไม่มีหลักฐานเรามีปัญหากันแน่นอนขอบคุณค่ะ
คุณแม่เอาจริงนะคะทิ้งเบอร์ทิ้งอีเมลไว้ด้วย

ส่วนคุณแมทพิรณีนะคะเมื่อวานค่ะก็ได้ลงรูปทิ้งท้ายเลย
กับรูปที่บอกว่านะคะโพสต์ข้อความทำมือโอเครูปนี้
พร้อมข้อความบอกว่าฮึบนะคะแล้วก็แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจมากมายนะคุณผู้ชม
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐโดยดิฉันเองนี่แหละค่ะก็ไปซอกแซกนะคะถามเพื่อนดาราของเขาค่ะ
สรุปแล้วนะคะว่าน่าจะไม่ใช่นางเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
คือตอนนี้แมทกำลังถ่ายละครลิขิตรักดวงดาวแล้วก็มีฉากที่เขากำลังโหนสลิงอยู่
แล้วก็เพื่อนสนิทเขาก็บอกว่าจริงแล้วดูจากรูปร่าง
ดูจากอากงอาการก็ดูเป็นคนปกติ ไม่มีอาการเลยน้ำหนักแมทก็ปกติ อาการโหยหาอยากกินอะไรแบบคนท้องอะไรทั้งนั้น ไม่มี ถูกต้องนะคะ